คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ
น้องออกัสหรือว่าอาสี่นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมเห็นเขากำลังเมาส์ว่าช่วงนี้เนี่ย

น้องมายเนี่ยก็หอบเอาช่อดอกไม้
แล้วก็ออกมาเปิดใจทุกเรื่องทั้งข่าวลือว่าเกไม่เก

รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่

จริงก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่

ถามตามข่าว อ๋อครับ

ดีใจครับ เขาก็น่ารักเนาะ

ในอนาคตเขาอาจจะขยับสถานะหรือความสัมพันธ์พัฒนาไปได้มากกว่านี้

เคยจีบน้องมายด้วยแล้วก็จีบไม่ติดนะคะ
ตอนนี้น้องยังโสดอยู่ไม่รู้ โสดจริงหรือเปล่าอะ ใช่ค่ะ